อย่างที่ทราบกันว่าในพื้นที่กรุงเทพนะครับก็จะมีทั้งชุมชนบนดินและถิ่นริมคลองครับ
ฉะนั้นนอกจากเดินเท้าหาเสียงแล้วเนี่ย บางพื้นที่ต้องล่องเรือคุณผู้ชม
ต้องล่องเรือไปตามคลองอย่างคุณโรสนาโตศิตระกูลครับ
พาทีมงานไปเลยลงเรือไปหาเสียงกับชาวริมคลองบางหลวงเขตภาษีเจริญ
คุณโรสนาก็ไปรับฟังปัญหาปากท้องของชาวบ้านหมู่บ้านศิลปิน
แล้วก็ไปตรวจดูสภาพน้ำเน่าเสียครับนี่มีถ่ายคลิปมาด้วยนะฮะ
คุณรสนาเนี่ยหวังจะผลักดันนโยบายแก้ปัญหาน้ำเสียในชุมชน
คืนน้ำใสให้คนกรุงเทพครับ มาต่อที่อีกคนครับที่หาเสียงกับชาวริมคลองเหมือนกัน ค่ะ
ก็คือท่านอัศวินขวัญเมือง วันก่อนลงพื้นที่ไปขอคะแนนเสียงจากประชาชนย่านบางแคครับ
ท่านอัศวินเนี่ยก็เดินทักทายประชาชนตามชุมชนบ้านขิงไปตามปกติ
ในคลองภาษีเจริญครับมีสีสันจากเรือหาเสียง

ไม่ทราบฮะฟังไม่ได้ยินพี่ปุ้ย
ก็สร้างสีสันแล้วก็รอยยิ้มให้กับพี่น้องที่อยู่ริมสองฝั่งคลองได้เป็นอย่างดีเลยครับ

เออนี่หาเสียงด้วยไม่ได้หารักอย่างเดียว

ไปไหนทำอะไรถูกใจวัยรุ่นยุคใหม่ไปซะหมด
คนนี้คงไม่ต้องบอกเบอร์แปดครับ
คุณชัดชาติสิทธิพันธ์ล่าสุดเนี่ยมีคนไปเจอ
โอเล็กจิ๋วไม่เข้ากับตัวคุณชัชชาติเลยอะ
หาเสียงบนท้องถนนคนก็เลยถ่ายมาลงโซเชียลกันครับ

ขบวนรถหาเสียงครับให้สอดรับกับนโยบายลดมลพิษ
ลดฝุ่นเพื่ออากาศที่สะอาดของคนกรุงเทพมหานครครับครับ